อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุบลรัชธานีเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
สามีหึงพันรยา
หาว่าเขาเนี่ยไปคุยกับแฟนเก่า

ปล่อยเขานอนช้ำในตายอยู่คาบ้าน

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาครับ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้เสียชีวิตในบ้านพักหลังหนึ่งนะครับ
อยู่ที่บ้านดอนแคร์ตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลรัชธานี

ที่ห้องรับแขกชั้นล่างนะครับ
มีศพของนางมณีสุดาบุญหลังอายุยี่สิบแปดปี

หงายอยู่บนผ้าห่มนวม
แล้วก็ที่ต้นขาซ้ายกับตามร่างกายมีรอยฟกช้ำ
ใต้คางด้านซ้ายมีบาดแผลฉีกขาดประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตร
แต่ลักษณะของบาดแผลตามร่างกายเนี่ยคือไม่มีเลือดออก

คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว ประมาณสามชั่วโมงก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึง
ในบ้านมีคนอยู่หนึ่งคนนะฮะ
ซึ่งก็คือสามีของผู้ตายนะครับ ชื่อว่านายธงชัยทองมูลอายุสามสิบ
เขาไม่ได้หนีไปไหนนะเขาอยู่ที่บ้าน
เขาสารภาพว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยู่กินกับนางมณีสุดา
ภรรยามาประมาณปีหนึ่งนะครับตัวเองมีอาชีพเป็นเซลล์นะ
ขายสินค้าของเล่นอะไรอย่างนี้ตามร้านค้าต่างนะครับ
โดยนายทงชัยบอกว่า เมื่อคืนนี้เนี่ยนะ
คือเขารู้สึกว่าระยะหลังเนี่ยนางมณีสุดามีท่าทีเปลี่ยนไป
แล้วก็อ้างว่าจับได้ว่านางมณีสุดาไปติดต่อพูดคุยกับแฟนเก่า
ก็มีปากเสียงกันมาตลอดนะตัวเองก็เคยบอกไปแล้วให้โอกาสไปแล้ว
มณีสุดาก็รับปากว่าจะเลิกติดต่อกับแฟนเก่าแต่ก็ไม่เลิก ค่ะ
เมื่อคืนนี้มีปากเสียงกันอีกยอมรับว่าถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน
ตบตีแล้วใช้เท้าถีบภรรยาจริง แต่ ภรรยาไม่ได้ตกบันไดนะ
ตอนนั้นน่ะพอทำร้ายเสร็จเขาก็หยุดแล้วนะ พอภรรยาพยายามลุกขึ้นเนี่ย
แล้วเสียหลักตกบันไดไปเองค่ะอ่าเนื่องจากบริเวณบันไดไม่มีราวให้จับ
พอภรรยาตกบันไดไปแล้วก็เห็นว่าไปนอนอยู่ที่ที่นอนที่อยู่กลางห้องโถงชั้นล่างอะ
จุดที่พบศพเขาก็ยังบอกว่าเออให้ไปโรงพยาบาลไหมล่ะ
หรือไม่ก็ขึ้นมานอนข้างบน แต่นางมณีสุดาไม่ยอมขึ้นมา
เขาก็เลยขึ้นไปนอนข้างบนค่ะก็มารู้อีกทีก็คือเสียชีวิตแล้ว
แล้วพี่เขาตกบันไดได้ไงครับเขาลุกลุกขึ้นเขาเซเซเหมือน
มันไม่มีเราเราจับ ครับผม ก็เลยล่วงล่วงลงมา ก็อาการก็ปกติ อ๋อเราตรงนี้มีตรงนี้เออ
แล้วเราไม่พาไปหาหมอเหรอ ก็ถามอยู่ครับจะไปไหมเขาบอกไม่ไป
บอกนั่นเนี่ยก็พิจารณาตัวเองด้วยผมบอกอย่างนี้
ถีบภรรยาจนตกบันไดแล้วภรรยาช้ำในตาย
ถีบแต่เขาไม่ได้ตกบันไดเขาตกเอง อย่างนี้เขาเรียกอะไรฮะภาคเศษ
เออแต่ถ้าไม่ถีบเขาก็ไม่ตกไหมล่ะตั้งแต่แรกอะ
คือผมทำร้ายอะแต่ว่าแค่เจ็บ อันนี้ตาย เออ ตายเอง
ตำรวจนะครับได้ผลชนสูตรจากแพทย์แล้วนะครับ
มณีสุดานั้นมีบาดแผลถูกทำร้ายด้วยการเตะต่อย
อวัยวะภายในนะครับก็คือเยื่อหุ้มลำไส้ฉีกขาด
อืมม้ามแตกโอ้โหจนเลือดออกในช่องท้องจนเสียชีวิตค่ะ
ส่วนนายทงชัยนะครับเจ้าหน้าที่บอกโอ้โหดูลักษณะการพูดการจาแล้วเนี่ย
ตรวจสารเสพติดในร่างกายหน่อยพบว่าเสพยาเสพติดนะครับ
ที่สุดแล้วก็เค้นสอบจนสารภาพว่าทำร้ายเขาจนเสียชีวิตจริง
ก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
กับเรื่องของการเสพยาเสพติดนะครับ มีป้าของผู้ตายนะครับ
เขาขอชี้แจงหน่อยค่ะหลังจากที่ผู้ต้องหาเนี่ย
มาอ้างแบบนี้ทำให้ครอบครัวเขาเสียหาย
ผู้ตายก็เสียหายซึ่งไม่มีสิทธิ์ชี้แจงด้วย
คุณป้าบอกว่าหลานสาวไม่เคยกลับไปคบกับแฟนเก่า
ตามที่ถูกกล่าวหาช่วงที่มาอยู่กินกับนายทงชัย
ก็มีนายทงชัยคนเดียวนายทงชัยนั่นแหละ
มีพฤติกรรมชอบทุบตีทำร้ายร่างกายหลานสาวอยู่เป็นประจำโดยเฉพาะเวลาที่เสพยาบ้า
ค่ะ ญาติพี่น้องบอกให้เลิกหลานสาวก็ไม่ยอมเลิก
วันเกิดเหตุนายทงชัย อยู่ดีโทรศัพท์มาบอกแม่ ของผู้ตาย
บอกว่าเนี่ยนางมณีสุดาเสียชีวิตแล้วนะ
ให้มาเอาศพไปด้วยกันแล้วกัน โอ้โหที่บ้านบอก เสียใจมาก
ค่ะนะฮะเพราะว่าเคยเตือนมาตลอดเตือนมาหลายครั้ง
แต่หลานสาวก็ไม่ฟังไม่ยอมเลิกกับนายทงชัย
สุดท้ายก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตจนได้
สิมาหาเรื่องอะไรจังใดว่ามันตกอะไรตายแต่ว่าผมมันเปียกหมด แต่ว่าเขาบอกว่าแต่มันยันเนี่ยมันตก ผมมันยังเปียก
ว่าแต่ตีนยันเนี่ยเป๊เนี่ยตกบันได
มันหอดเอาหัวเมียมันจุ่มน้ำ
ตายก็ท้องมันไข่หนึ่งอยู่หมอก็ว่าน้ำเขาตะแคงคนเนี่ยมันไหลออกหมดเลยนะถ้าคนมาใจดำเมียจังสี่เป็นยังคือ
ไปหาหมอกูก็โทรหาลูกนั่งเฝ้ากันเห็นอย่างทั้งแม่ทั้งลูกก็หูอยู่
มันหมายความว่าจังไหน

ทำร้ายเขาจนตายแล้วก็ยังไปกล่าวหาเขาอีก

คือพาไปโรงพยาบาลก็อาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้
ใช่ก็ทิ้งเขาไว้นอนอยู่ข้างล่างอย่างนั้น

ก็นี่ทางแม่กับญาติของผู้ตาย
ก็ไปรับศพออกจากนิติเวศ
โรงพยาบาลศูนย์สรรพสิทธิ์ที่ประสงค์แล้วนะครับ
นำไป บำเพ็ญกุศลประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านแก่งกอกอำเภอพิบูรมังสาหาร